เจาะลึกประเด็นร้อนวันนี้นะคะพาไปดูคดีที่มีการลั่นไกปืนสางแค้น
จากแค่วิวาทก็นำมาสู่การฆ่ากันตายอย่างสยองในพื้นที่จังหวัดลพบุรีค่ะ
คุณผู้ชมคะเหตุการณ์นี้เกิดจากวัยรุ่นโจลพบุรีวัย สิบห้า ปี
ได้มีการออกจากโต๊ะสนุกเกอร์มาเพื่อมาหาคู่อริวัย ยี่สิบสี่
ที่มาหยามถึงถิ่นมาเล่นสนุกเกอร์ถึงถิ่น
สุดท้ายกลายเป็นว่าโจวัยสิบห้าปีโดนยิงตายสลดซะเองนะคะ
แล้วก็ทิ้งเพียงคราบน้ำตาของคนเป็นแม่
ปมหลังเรื่องนี้เกิดอะไรขึ้นไปเจาะลึกประเด็นร้อนจากรายงานค่ะ
กลางดึกวันที่หกสิงหาคมเกิดเหตุยิงกันบนถนนสายโคกเจริญสะโบด
ในตำบลโคกสมสารอำเภอโคกเจริญจังหวัดลบบุรี
ตำรวจสพโคกเจริญรุดไปตรวจสอบพบคนเจ็บถูกหามส่งโรงพยาบาล
ทิ้งไว้เพียงร่องรอยคราบเลือดและปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกเกลื่อน

ที่โรงพยาบาลโคกเจริญพบร่างนายวันฉลองหรืออ้ำ
เด็กหนุ่มวัยสิบห้าปีถูกยิงเข้ากลางอกและหน้าท้อง
คนร้ายคือนายธนวัฒน์ผ่องทองหรือแบงค์วัย
หลังก่อเหตุหลบหนีไปจนมุมแถวเมืองโคราชจึงนำตัวมาสอบสวน
ให้การก่อนเกิดเหตุซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เพื่อน
พากันไปเล่นสนุกในหมู่บ้านถิ่นของอ้ำ
ระหว่างทางอ้ำนั่งรถเก๋งมากับเพื่อนมีพักพวกขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาหลายคัน
พออ้ำเห็นตนก็เกิดมีเรื่องชกต่อยกันเพราะเคยมีเรื่องกันมาก่อน
จึงชักปืนยิงสวนออกไปสามนัด
พ่อแม่มารับศพอ้ำท่ามกลางบรรยากาศอันโศกเศร้า
หัวอกคนเป็นแม่บอกอ้ำเป็นลูกคนสุดท้อง
ลูกแม่ไม่เคยเกเรเป็นนักกีฬาโรงเรียนตั้งใจเรียน
เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบนี้ยืนยันขอดำเนินคดีถึงที่สุด
แกเป็นคนดีแกไม่เกไม่อะไรนิสัยแกชอบเล่นกีฬาเล่นบอลเล่นตะกร้อ ครูยังชอบใจเลยว่าเดือนหน้าจะเอาไปแข่งลพบุรี แกเล่นเก่ง แกติดเพื่อน อืม ชอบรักเพื่อน นิสัยรักเพื่อนรักฝูงนี่เหรออืม แม่มีลูกกี่คน หกคน คนเล็กสุด มีหกคน นี่คนเล็ก ที่ตายคน
เราอยากจะให้ตำรวจทำไงบ้าง
ก็อยากจะให้จับคนร้ายได้ให้ถึงที่สุด
ให้ได้เร็ว

นางสาวเอเจ้าของโต๊ะสนุกบอกวันนั้นอ้ำมาเล่นสนุกเกอร์กับเพื่อน
ไม่ได้มีเรื่องกันที่โต๊ะสนุกคงไปเจอกับคู่อริตรงจุดเกิดเหตุจนเกิดการยิงกัน
ขณะที่ชาวบ้านใกล้เคียงบอกได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ไม่กล้าออกมาดูเพราะถนนเส้นนี้มืดมาก
ได้ยินเสียงร้องตะโกนตามมาด้วยเสียงปืนและเสียงเอะอะโวยวาย
พอออกมาดูก็พบคนถูกยิงตาย
ตำรวจแจ้งข้อหานายแบงค์ฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
สรุปสำนวนส่งฟ้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
ทิ้งไว้เพียงคราบน้ำตาของคนเป็นพ่อแม่ที่สูญเสีย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน เสียใจครับ ที่เหตุการณ์แบบนี้มา